ไปต่อกันที่เรื่องราวตีท้ายครัวดีกว่า
มีท่าทีว่าความสัมพันธ์ที่ดูจะชุลมุนวุ่นรักของนักแสดงสาวโมมนชนกกับพี่ชายคนสนิทคุณบี้สุกฤษฎิ์
แล้วก็นักแสดงหนุ่มคุณเจดเจดพิพัฒน์เนี่ยมีอะไรกันอยู่
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีภาพของโมไปเที่ยวทะเลภูเก็ตนี่ไง
แล้วก็หนึ่งในเพื่อนร่วมทริปก็คือเจดซึ่งดูว่าเข้าล็อกกันพอดีเลย
กับกระแสข่าวที่ว่าทั้งคู่เนี่ยแอบกิ๊กกักกันอยู่คุณ
โดยฝ่ายหญิงค่ะขอเปิดใจนะฮะเปิดใจสาวโมไม่ใช่เปิดใจสาวแต่
เคลียร์ว่าทุกคนไปทะเลด้วยกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลย
แล้วก็ยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเจด
ไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ

ก็ไม่นะคะก็ไม่ได้มีใครจับตามองเป็นพิเศษ
เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันอย่างที่บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ
จริงโมกับเจดเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว
แล้วก็เราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันอะไรขนาดนี้ค่ะ
คนเป็นเพื่อนกันหมดในทริปนี้ไม่มีใครที่เป็นแฟน
หรือว่าพกแฟนเป็นเพื่อนเป็นทริปเพื่อนล้วนนะคะ
พี่บี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะไม่ต้องขอค่ะ
ส่วนฝั่งเจดเองก็ออกมาย้ำเหมือนกันเหมือนกับโมพูดเลย
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
ส่วนสาวนอกวงการที่เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับ

เพราะว่าหัวใจตอนนี้โสดสนิทนั่นเอง

เพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วพอดีว่าละครก็เล่นเรื่องเดียวกัน
แล้วก็รู้ว่าคิวนี้ไม่มีถ่ายวีคนี้ไม่มีถ่าย
ก็โอเคเฮ้ยไปเปล่าก็ไปก็ไป
สนิทกันอยู่แล้วก่อนที่จะเปิดกล้องละครที่เล่นด้วยกัน
แล้วก็หลังจากเล่นด้วยกันก็เลยอยู่ด้วยกันบ่อย

ก็คงเพื่อนแหละครับอาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่มีครับก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละใช่
ก็เราก็เข้าใจแหละว่าคนเคยมีคู่แล้ววันหนึ่งมาอยู่คนเดียว
เขาก็ต้องจับตามองว่าเราจะไปในทางไหนเราจะไปเจอใคร

จะบอกว่าไม่ใช่เหรอใจค่ะ
ใช่ครับนะคะก็ยังโสดอยู่นะฮะ
เรื่องกับสาวโมเขาเป็นเพื่อนกันยืนยันแบบนี้
อย่างที่โบบอกไปว่าไปไหนก็ไม่ต้องขออนุญาตพี่บี้

ถูกต้องเอานี่เขามาคัดเลือกคัดแยกปรายศนียบัตรด้วยกันนะ

มีมาอีกหลายคนเดี๋ยวเอามาฝากกันนะจ๊ะ